ร่วมงานกับคุณชรมากี่ครั้งแล้วร่วมงานกันในลักษณะไหนให้เห็นภาพค่ะเชิญค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้ร่วมงานกับคุณฌอนครับหลังจากที่มี สถานการณ์เรื่องไฟป่าอืม
เมื่อช่วงเดือนเดือนมีนาเมษาช่วงนั้นครับ
ไฟป่าหมอกควันในเชียงใหม่มันมันลุกลามมากแล้วก็
ชุมชนชาติภัณฑ์เองเนี่ยก็ไปดับไฟป่าแล้วก็ประกอบกับช่วงที่
เอ่อมีผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งช่วงนั้นนะครับอืม
ผมก็สื่อสารเรื่องของ ชุมชนสู้ไฟป่าครับ
สู้ไฟป่า ซึ่งก็จะมีศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร
มีมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือแล้วก็ภูควาโปรดักชั่น
ซึ่งเรากับเรื่องชาติภัณฑ์เหล่านั้นนะครับ
แล้วก็ช่วงนั้นพอดีที่ผมได้มาถ่ายทำ
สารคดีชิ้นหนึ่งที่บ้านป่าคาในครับคือที่บ้านทิพย์
แล้วผมก็ทำเป็นคลิปเล็กขึ้นมา

ซึ่งคลิปนี้ทางทีมงานคุณช้อนเล่าให้ผมฟังภายหลังว่า
เป็นคลิปที่เมื่อเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็เลยสนใจ
ก็เลยเป็นที่มาของการติดต่อเข้ามาผ่านยังเพจโปรไฟล์โปรดักชั่นครับ
แล้วก็ว่าช่วงไหนสะดวกช่วงไหน
ก็เลย พาเข้ามาที่บ้านป่าคาในครับ
ที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทีนี้ลักษณะของการทำงานร่วมกันกับทางทีมคุณชรเป็น
เป็นการตกลงกันในลักษณะไหนคะ

แต่ว่ามีทีมงานที่ประสานมาครับ
ผมตลอดตลอดเวลาจนถึงจนกระทั่งเสร็จกระบวนการเนี่ย
ผมได้คุยกับคุณชรช่วงที่เขาลงในพื้นที่ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีทีมงานของเขาประสานมา
แล้วก็ก็จะคุยเรื่องของการเดินทางเดินทางอย่างไรครับ

คือก่อนหน้านั้นสืบเนื่องจากว่าผมทำ ศูนย์สนับสนุนชุมชนสู้ไฟป่า
ซึ่งต้องการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังสู้กับไฟป่าครับ
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางศูนย์เองเนี่ย
ก็จะนำของที่ที่ประชาชนบริจาคครับ

ก็ ผมก็เลยแจ้งกับทีมงานว่า
ขอขอให้ผมไปคนเดียวแล้วก็ไปเจอพี่ปึ๊กแล้วก็ชาวบ้านครับ
จากตรงนั้นมาผมก็เลยเดินทางด้วยรถส่วน
ตัวแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยแจ้งผมว่าจะมีค่าน้ำมันให้ครับ

แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องเงินนะครับ
ช่วงนั้นเราก็พยายามสื่อสารเรื่องของไฟป่าด้วยครับ

เราก็เลยมีวัตถุประสงค์เดียวว่าโอเค
เราก็ดีใจมากเลยที่ที่คุณชรในตอนนั้นนะครับ
เขาสนใจแล้วก็เขาตั้งใจที่จะมาเรียนรู้

แล้วแล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันทำความเข้าใจก่อนว่าในส่วนของโพควาเนี่ย
คือณตอนนี้หลังจากที่มีประเด็นตั้งคำถามต่อเรื่องกรณีการรับบริจาคเงินเป็นหลักเนี่ยนะคะ
ในส่วนของโพควาเองค่ะคุณคุณโอ สิ่งที่กังวลที่สุดของทางทีมหรือว่าตัวคุณโอเองเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้ผมไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
ผมชี้แจงผ่านเพจนะครับว่า
ที่ได้มาเนี่ยเป็นจริงไม่ได้คุยกันว่าต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่
จ่ายเท่าไหร่ยังไงส่วนคลิปที่ผมทำเนี่ย
ที่ผมอยากเล่าเรื่องชาติพันธุ์กะเหรี่ยง
ก็ช่วงนั้นที่คุณช้อนมาด้วยผมก็เลย
ว่ามันควรจะแบ่งในลักษณะจังหวะไหนช่วงไหนหรือเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าในส่วนของการได้ค่าใช้จ่ายที่ทางทีมคุณชร

ซึ่งถือเป็นค่าเดินทางหรือถือเป็นเป็นค่าอะไรคะ
เป็นค่าเดินทางครับแล้วก็ทีมงานแจ้งกับผมว่า
เป็นค่าเดินทางแล้วก็เป็นค่าประสานงานคือผมอะก่อนที่เขาจะมา
คือผมโทรเช็คกับพื้นที่ว่าพื้นที่สะดวกไหม
เพราะว่าคุณช้อนเองเนี่ยก็มาจากเชียงใหม่แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ย
หลายชุมชนเนี่ยปิดหมู่บ้านก็เลย ขึ้นไปได้ไหม
พอได้ก็ project confirm ทางชุมชนแล้วก็ confirm ทางคุณชร
ก็เลยประสานเข้ามาครับ ค่ะในในจังหวะที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณโอบอก
นะคะว่าเหตุการณ์ที่ที่เกิดอ่าไม่ใช่คือตอนร่วมงานกันอยู่ในช่วงเดือนมีนาเมษาแบบนี้ใช่ไหมคะ
คุณชรบอกไหมว่าให้ทางทีม พาเข้าไป เพื่อนำสิ่งของ
หรือว่าชนเผ่าที่ทำงานเรื่องไฟป่ามีลักษณะการพูดเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
มีครับทางเป็นทีมงานนะครับผมผมไม่ได้ติดต่อผ่านคุณชรโดยตรงครับ
เป็นทีมงาน ต้องการจะไปบริจาคหน้ากากครับ
แล้วก็อยากที่จะไปเรียนรู้วิถีชีวิตด้วย
แล้วก็ไปดูเรื่องของการจัดการไฟป่าด้วยอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งเขาก็นำของไปบริจาคถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ของที่บริจาคก็ปรากฏในภาพครับ
เหนือจากหน้ากากแล้วมีอะไรอีกคะคุณโอ

คือผมได้รับเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใช่เอางี้งั้นเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี้เราเข้าใจตรงกัน
เหมือนกับเป็นค่าเดินทางของตัวคุณโอเนอะใช่ไหมคะ

แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีการบริจาคในส่วนของหน้ากาก
เพื่อให้กับคนที่ทำงานดับไฟป่าถูกต้องนะคะ

และนอกเหนือจากนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ลักษณะอื่น
หรือว่าเป็นจำนวนเงินเพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์ต่าง
ที่ช่วยในการดับไฟป่าให้กับคนที่คุณชรเข้าไปในพื้นที่ไหมคะ
สำหรับเฉพาะที่บ้านป่าคาในผมคุยกับพี่พึกแล้วว่าไม่มีเงินครับ
มี ที่ปรากฏในภาพที่ถ่ายร่วมกับ คุณฌอนในวันนั้นเท่านั้นครับ อ่า ค่ะที่คุณธินภัทรพูดถึงคือคุณพฤกษ์โอโดเชาถูกไหมคะ อ่าคุณพฤกษ์โอโดเชาก็คือเป็นคนที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะภาคประชาสังคมนะคะสำหรับ ใช่ครับ
ปากากยอเรียนเข้าใจถูกนะคะ ใช่ครับ ค่ะซึ่งในส่วนของคุณพฤกษ์เองเนี่ยก็คือเหมือนกับมีการเช็คกัน
เนื่องจากคุณคุณโอกับคุณพลึกเนี่ยก็ทำงานด้วยกัน
ก็คือในส่วนของทีมเท่าที่ได้ทำงานร่วมกันกับทีมคุณชร
เหนือจากที่คุณโอบอกมาไม่มีอะไรที่บริจาค

ทีนี้ คุณโอได้ได้ลอง
หลังหลังจากที่มันมีประเด็นตรวจสอบเงินรับบริจาคเนี่ยนะคะ
คุณโอได้ลองคุยกับเครือข่ายอื่น
แม้กระทั่งคุณพลึกเนี่ยได้คุยกับเครือข่ายอื่นไหมคะ
ว่าจริงแล้วอาจจะมีคนได้รับของบริจาค
หรือว่าได้เป็นเงินบริจาคเพื่อนำไปใช้
ในการช่วยการดับไฟป่าตอนนั้นนะคะ
ข้อมูลนี้คุยกับพี่ฝึกแล้วคือไม่มีข้อมูลเลยครับ
พี่พึกก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่า อืม
คุณชอนมาที่นี่แล้วก็เราได้รับอะไรบ้าง
ที่เพิ่งได้รับหน้ากากที่เพิ่งคือชาวบ้านที่นี่ครับ
ผมก็เป็นค่าเดินทางหนึ่งพันห้าร้อยบาท ค่ะ

ดิฉันเห็นในในเพจของคุณพฤกโอโดชาวนะคะ
คุณโอที่มีการพูดถึงคือใน
คืออันนี้ก็แล้วแต่นะคะคนจะเข้าใจแบบไหน

ก็คือเนื้อหาของตัว ตัวเนื้อหาที่คุณชรผลิตขึ้นเนี่ย
ดูแล้วคุณพลึกก็มีความค่อนข้างจะกังวล
เรื่องของความเข้าใจต่อเนื้อเรื่องไฟป่ากับชนเผ่า
เรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะว่านี่เป็นประเด็นหนึ่ง
ที่ที่ถูกพูดถึงขึ้นมาในช่วงนี้

คุณโอลองขยายความแทนคุณพฤกษ์หน่อยค่ะเชิญค่ะ

มีประเด็นหนึ่งที่คุณชรพูดแล้วก็พอผมดู
ผมรู้สึกกังวลว่าจะเกิดความเข้าใจผิดก็คือ
เรื่องไล่หมุนเวียนครับไล่หมุนเวียน น้ำที่ต้องใช้คือต้องใช้
จากฝนนะครับดังนั้นเนี่ยไร่หมุนเวียนที่นี่เนี่ย
เวลาชุมชนไหนทำเนี่ยก็จะต้องดูแลระบบนิเวศในที่นั้น
ให้สมบูรณ์หมายความว่าถ้าป่าสมบูรณ์เนี่ย
มันก็จะมีน้ำที่ตกลงมาเป็นตามฤดูกาลได้ครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยแต่ละชุมชนที่ทำไร่หมุนเวียน

ชาวปกาเกอะญอก็จะมีความเชื่อเรื่องป่าเดปอ
ป่าใช้สอยป่าที่อยู่ซึ่งป่าเหล่านี้
ถูกปฏิบัติผ่านเรื่องของจารีดความเชื่อครับ

เรื่องของการเผาป่าอย่างนี้ครับ

อันนี้เป็นการตีความนะครับว่า
พอภาพที่ปรากฏกับคำพูดที่บรรยาย

เกษตรแบบไร่หมุนเวียนเนี่ย
ต้องเผาซึ่งจริงเนี่ยต้องเผาอยู่แล้ว
แต่ว่าในคลิปปรากฏว่า

ก็ยังมีความเข้าใจคาดเคลื่อนอยู่
แต่ว่าด้วยระยะเวลาสี่ห้าชั่วโมง

ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นบทที่หนึ่งครับ

สำหรับผมแล้วมุมหนึ่งผมก็ดีใจนะครับ
ที่เขาเองเนี่ยก็เริ่มเปิดบทที่หนึ่งแล้ว

ตัดสินใจที่จะเรียนต่อหรือว่า

ถ้าคุณชรแล้วก็ทีมงานอยากรู้

พร้อมที่จะเสิร์ฟข้อมูลให้แล้วก็

การมาของคุณชรเองเนี่ยน่าจะเป็นกระบอกเสียง

นอกจากเราเป็นชาติพันธุ์ที่เป็นกลุ่มเล็กแล้วเนี่ย
เสียงของเราก็เล็กไปด้วย

ผมคิดอย่างเดียวว่าการที่คุณชรมาในวันนั้นเนี่ย
ก็คือเราดีใจที่เขาได้มา

เรื่องเหล่านี้ถูกสื่อสารเพราะว่า

ตลอดสี่ห้าชั่วโมงมานะครับ
ก็พี่พึกได้เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง

อาจจะเป็นบทที่หนึ่งสำหรับคนที่

ในมุมมองผมผมผมมองในมุมนี้มากกว่าครับ

ฉันขมวดแบบนี้ถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องค้านดิฉันนะคะ
คือจะบอกว่าสิ่งที่คุณชรสื่อสารในคลิปนั้นเนี่ย
เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งจริงแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
และถ้าต้องการจะเรียนรู้เนี่ยซึ่งณตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ทางโพควาหรือว่าคุณพฤกษ์โอทัวชาวเอง
ก็คิดว่าถ้าคุณชรได้ก้าวเข้าไปให้ลึกกว่าบทที่หนึ่งที่ว่านั้น
จะเข้าใจปัญหาที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่แค่บทที่หนึ่งแล้วก็จบแค่นั้น
ซึ่งจริงแล้วเป็นภาพจำ โดยที่ ใครก็อาจจะเข้าใจปัญหาในลักษณะนั้นทั้งนั้น

ค่ะ อ่าครับ คืออันดับแรกที่การที่เขาเปิดใจแล้วก็เลือกที่จะมาเรียนรู้ผมก็
เข้าใจค่ะคุณโออย่างนี้อย่างนี้ขอขออภัยดิฉันต้องบริหารเวลาด้วย
ขออภัยจริงนะคะคือคุณคุณโอจริงๆฉันเข้าใจไม่อยากให้บัวช้ำน้ำขุ่นแต่
แต่ประเด็นก็คือว่าจริงแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ชั้นแรกที่ที่นำเสนอ
ถูกไหมคะมันต้องเข้าไปให้ลึกกว่านั้นเพื่อให้เข้าใจปัญหาที่แท้จริง

คุณโอเอาอย่างนี้นะคะยังไงเรียนพอจะได้ข้อมูลนะคะ
พอจะได้ข้อมูลขออภัยจริงเวลาจำกัดเพราะว่าเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่ง
ต้องคุยกับทางกรมสรรพากรด้วยนะคะยังไงขอบคุณคุณธินพัฒน์ตอนนี้ก่อนนะคะ